รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
คือความพยายาม ไม่เคยโมโหอะไรอย่างนี้เลยนะ เห็นเมื่อกี้นี้นะ มันจะอ้วก สวัสดีครับ ผม พี เค ครับ และนี่คือรายการ Miss International Thailand สองพันสิบหก The Reality รายการการประกวดนางงามในรูปแบบ Reality ครั้งแรกของเมืองไทย คุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่านี่คือสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันกันแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าอีกสักครู่เราจะทราบ
แล้วนะครับว่า สิบสอง สาวงามที่เข้าสู่รอบ final นั้นเป็นใครกันบ้าง ภายใต้คอนเซปต์หลักของการประกวดนั่นก็คือ
เพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวย
ส่วนตอนนี้สาวงามของเราจะรู้สึกยังไงบ้าง

สวัสดีค่ะ
สวยขึ้นเก่งขึ้นกันทุกคนเลยนะครับ
แต่พี่มีข่าวร้ายมาบอก
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ
กับการทำภารกิจต่างๆ ของพวกเราทั้งหมด
นั่นก็หมายความว่าเวลาของเราเหลือน้อยลงแล้ว
กับความฝันอันยิ่งใหญ่ของทุกคน
คุณสังเกตได้นะครับกับสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกมของเราตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
น้องแครอทกลับเข้าสู่เส้นทางแห่งความฝันของเธอแล้วนะครับ
และตอนนี้ออนแอนแล้วก็บูมฮะคุณถูกแขวนอยู่นะครับ
นั่นก็หมายความว่าภารกิจต่างๆและกิจกรรมที่ต้องทำในวันนี้เนี่ย
คณะกรรมการไม่สามารถที่จะตัดสินให้คะแนนได้
แต่ยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ออนแอนครับความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ทุกวินาทีห้ามพลาด เพราะไม่เช่นนั้นจะเสียโอกาสค่ะ
ต้องส่งสายตาจิกมาให้ผมด้วยนะฮะ

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องคุมสติตัวเองให้อยู่ค่ะ
ดีมาก ขอให้โชคดีกันละกันนะครับ
เอาละครับสาวๆ คุณพร้อมสำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้แล้วหรือยัง?

บอกได้เลยว่ามันสนุกแน่ๆไปฟังกฎและกติกากันครับ
เมื่อผู้เข้าประกวดปฏิบัติภารกิจตามโจทย์ที่กำหนดจนเสร็จสิ้น
คณะกรรมการทั้งสี่ท่านจะพิจารณาการให้คะแนน

ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะเลิศในสัปดาห์นั้น
และจะมีผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดสองคนสุดท้าย
ซึ่งจะถือว่าเป็นผู้แพ้ในสัปดาห์นั้นเช่นกัน
ผู้ที่แพ้ทั้งสองคนจะถูกนำมารวมกับผู้ที่ถูกแขวนจากสัปดาห์ที่แล้วสองคน

และผู้ที่ชนะประจำสัปดาห์ สามารถเลือกเพื่อนกลับเข้ามาทำภารกิจได้ดังเดิมหนึ่งคน
จึงเหลือผู้ที่ถูกแขวนอยู่สามคน
แต่เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขัน
ดังนั้นผู้ที่ถูกแขวนทั้ง สาม คนจะมีสิทธิ์กลับเข้ามาเป็นหนึ่งใน สิบสอง คนสุดท้าย

ต้องได้รับการโหวตกลับจากผู้ชมทางบ้านเพื่อเข้าสู่รอบ final ต่อไป

จุดนี้ทำให้ดีที่สุดนะ
เนื่องที่ว่าสัปดาห์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายของการประกอบภารกิจแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีของรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้กับสาวที่เก่งที่สุดประจำสัปดาห์ก็แล้วกัน
และของรางวัลของผู้ชนะประจำสัปดาห์นี้ก็จะเป็น
มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ
สวัสดีค่ะ อบอุ้มรัศรินชุมสายณอยุธยานะคะ
มาในนามตัวแทนจากโชระพาคุโนะค่ะ
High End Jewelry จากประเทศเบลเยียมเลยนะคะ
วันนี้อบอุ้มก็มาพร้อมที่จะมอบรางวัลเป็นกำไลให้สำหรับสาวงามนะคะ
และโจทย์ประจำสัปดาห์ของเรา คือ

คู่เต้นหรือว่า partner ของคุณให้จบหนึ่งเพลง
คณะกรรมการจะให้คะแนนและตัดสิน
เป็นคู่ไม่ใช่เดี่ยว

อาจจะงงว่าแล้วเราจะต้องจับคู่กับใคร
เอ๊ะเรามีคนเพื่อนเราที่สนิทที่คิดว่าเขาเต้นเก่งไหม

บอกเลยว่าไม่ใช่ครับ
ผู้หญิงก็ควรจะคู่กับผู้ชาย

กับของรางวัลที่ใหญ่มากขนาดนี้
ผู้ชายของเราที่จัดมาให้ทั้ง สิบสี่ คน

ตาแบบลุกวาว
ค่ะ เกิดความฟินนิด
แต่พอเขาเดินเข้ามาเรียงรายกันเข้ามา
โอ้โห พระเจ้าคือหน้าแบบหล่อมาก
หนูรู้สึกว่างานดีมากหล่อมาก
คงต้องบอกว่า สิบสี่ คนเนี้ย

ก็แนะนำน้องๆของพี่ทั้ง สิบสี่ คนก็แล้วกันนะครับ

ว่ามาเดินไปเลือกเลยเหรอ

ทุกคนจำกิจกรรมการแสดงกันได้ไหม
ทุกคนจำได้ไหมว่าตัวเองได้คะแนนออกมาได้เท่าไหร่

ใครที่ทำได้ดีที่สุด

และคุณเป็นคนที่ไม่มีใครเลือกเลย

เราจะเปิดให้คนที่ได้คะแนนสูงสุด
จากกิจกรรมการแสดงได้เลือกก่อน
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้เลือกคุณไหมครับ

เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ลงมาทีละขั้นกันแล้วกัน

แล้วคุณเดินกลับมาเดี๋ยวเขาจะเดินกลับมาหาคุณเอง

เท่ากันหรือเปล่า เออ

เดินวนอยู่ประมาณสองรอบครึ่งค่ะ

เอาไป

ขอเรียนเชิญ น้องพลอยครับ

เขาจะรับน้ำหนักฉัน
ได้มั้งเนี่ย เอาเถอะ วันนี้ก็

หุ่นแบบ น่าจับมาก
คนต่อไป ถึงแม้ว่า เธอจะถูกแขวนอยู่

แต่ผมมั่นใจว่าเธอทำได้ดีที่สุดแน่นอน

เหลืออีกสองสาวครับ

ก็ต้องเดินตามไปเจอไปอยู่กับอ๋อมแอมเลยนะครับ
เอาละครับ บาหลีจะเป็นใคร
เป็นพี่ครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายของเราอยู่กับออมแอมเลย
เกิดมายังไม่เคยเต้นกับผู้ชายคนไหนเลย
แปลกดีค่ะ แล้วก็หนูไม่ได้เป็นคนเลือกเขาด้วยนะ
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรพรหมลิขิตหรอหรือว่า เวรกรรม อะไร
เอาละครับสาวๆ หวังว่าคงจะเลือกคู่ของคุณได้ถูกใจ

คุณมีเวลาในการซ้อมกับ partner ของคุณหรือว่าคู่เต้นของคุณเนี่ย
ไม่ว่าจะสอนหรือจะซ้อมอะไรก็แล้วแต่มีเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
หลังจาก สิบ นาทีนั้น ก็ไปเปลี่ยนชุด แยกห้องนะครับ

แล้วเสร็จปุ๊บก็กลับมาโชว์ความสามารถของคุณต่อหน้าคณะกรรมการ
แหมสวยและหล่อขนาดนี้อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า
พอมาที่ฟลอร์แล้วเนี่ยจะ dance ได้ดีขนาดไหน อดใจรอสักครู่เดียวครับ
เอาจริงๆป่ะคือมองหน้าพี่เขาบางทีหนูก็แบบ
พี่หนูก็เขินนะแบบ ไม่ทำไงอะก็เวลาซ้อมมันมีอยู่แค่เนี้ยหนูเป็นนางงามนะคะไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะ
นักเต้น ร่วมโหวต Miss People's Choice ให้สาวงามที่คุณชื่นชอบที่สุด พิมพ์ เอ็ม ไอ ที ตามด้วยหมายเลขสาวงามที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่
หกเจ็ด เจ็ดสามสามสาม เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ ลุ้นรับของรางวัลมากมายกว่า สามสิบแปด รางวัล มูลค่ารวม หนึ่งแสนสามพันสองร้อย บาท รายละเอียดเพิ่มเติม และประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook Miss International Thailand